คือคันปากยิกอยากจะเตรียมตัวมาบอกข่าวดีกับคุณผู้ชม
ไม่ใช่ข่าวดีของดิฉันนะคะเป็นข่าวดีของคุณชมพู่ค่ะ
เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยหลายคนก็เฮกันมาแล้วที่สาวชมพู่เนี่ยตั้งคันใช่ไหม
แต่มาคราวนี้เฮยกกำลังสองอย่างที่ผู้ประกาศเขาได้บอกเอาไว้เลยก่อนหน้านี้ใช่ไหม
คุณสังเกตอะไรไหมว่าเห็นไหมคุณชมพู่ถ่ายภาพกับรองเท้าเด็กที่มีสองคู่
มีสองคู่นะคะคุณ
สีเดียวกันแบบเดียวกันนะคุณ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตนะคุณ
แล้วก็ไม่บังเอิญไปสะดุดตากับแฮสแท็กของชมพู่
งานนี้หลายคนก็เลยอ้าวชมพู่ท้องลูกแฝดเหรอหรือยังไง
ขณะเดียวกันที่ฝั่งคุณสามีไฮโซน็อตวิสรุตค่ะ
ก็โพสต์รูปรองเท้าไซส์ผู้ใหญ่
ซึ่งก็น่าจะเป็นของเจ้าตัวนี่แหละกับรองเท้าเด็กแบบเดียวกับที่สาวชมโพสต์อีกสองคู่
และพอตามไปดูในไอจีของแทนสตูดิโอค่ะที่ทำหน้าที่ลั่นชัตเตอร์ให้
ก็ยิ่งได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นนะคะเพราะว่ามีการโพสต์ภาพสาวชมเนี่ย
ตั้งท้องได้ สิบเจ็ด สัปดาห์ พร้อมแฮชแท็กแบบชัดเจนว่าชีวิตของหมวยแม่ลูกแฝดค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็น่าจะแจ่มแจ้งแล้วนะคะว่าวงการบันเทิงของเรามีว่าที่คุณแม่ลูกแฝดเพิ่มอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวเราจะไปตามต่อมาให้คุณผู้ชมแล้วกันนะว่าตกลงเนี่ยใช่ไม่ใช่แฝดจริงไม่จริงหรือว่าซื้อไว้เผื่อลูกหรือยังไงดี
คือทั้งภาพทั้งข้อความค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละแต่ทีนี้อยากจะได้ยินจากปากของคุณชม
ท้องของคุณชมพู่เนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนะสิบเจ็ดสัปดาห์ก็จริงแต่ว่ายังออกมาไม่ค่อยเยอะ นิดหน่อยเหมือนท้องสาวอะไรอย่างเงี้ย